มาติดตามต่อกันที่เรื่องของความเชื่อกันนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่ที่นั่นเนี่ยตอนนี้มีชาวบ้านแห่ไปปิดทองไอ้ไข่ที่วัดนะคะท่าใหม่อิไม่ขาดสายเลยไม่ใช่เป็นการปิดทองแบบธรรมดานะคะตามข่าวเนี่ยขออนุญาตคุณผู้ชมอ่านตามเนื้อข่าวนี้นะคะชาวบ้านแห่ไปปิดทองไอ้ดูของไอ้ไข่ค่ะด้วยความเชื่อที่ว่าจุดเนี้ยค
ตามภาพเลยนะคะ เป็นชาวบ้านในจังหวัดเชียงใหม่แห่กันไปกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ที่วัดท่าใหม่อิในตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ไปกันไม่ขาดสายเลย หลังลูกศิษย์หาลูกศิษย์ของวัดเนี่ยนะคะ ไปบูชารูปเหมือนไอ้ไข่เท่าตัวจริงอะค่ะแบบเนี้ยเอามาตั้งไว้ที่วัดนะคะ มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช ให้ชาวบ้านที่เลื่อมใสศรัทธามา

บางคนก็โชคดีไปนะคะหลังจากมาปิดทองตรงจุดนี้ไปแล้วแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่บริเวณหน้าวัดท่าใหม่อีบอกว่าหลังชาวบ้านมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่แล้วก็มาซื้อลอตเตอรี่เลขเดียวกันเลยค่ะเธอเชื่อว่างวดนี้เนี่ยไอ้ไข่จะไปให้โชคกับชาวจังหวัดเชียงใหม่อย่างแน่นอนด้วยนะคะ ชาวบ้านเขาดีใจ